ต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวแล้วกันนะครับ

แต่ตัดใจกับเธอเนี่ยมันไม่ได้สักทีนะคะ

ว่าจะเกิดกี่ปัญหากี่มรสุม
ชี้หน้าด่ากันก็ผ่านมาแล้วนะคะ
แต่ท้ายที่สุดคือคนในครอบครัวก็คือคนในครอบครัว

เดี๋ยวดิฉันขออ่านตามสคริปต์ก่อนนะฮะ

สิ่งที่ฉันทำลงไป
ใจสั่งมา
เกือบไม่ตรงคีย์เกือบไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ลูกคอก็ไม่มียังจะทำ
เอาเป็นว่านี่คุณไม่ใช่ใจพี่เสกนะที่สั่งมา
แต่เป็นใจของอดีตภรรยาคือคุณการวิพากร
ยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐโต้งเลย
บอกเอาจริงตัดไม่ขาดจริง

คอยไปเยี่ยมตอนพี่เสกรักษาตัว

เดินหน้าประกาศรับงานเอาให้เต็มที่เลย

แฟนเพลงจะได้ไปเฮกันกับคอนเสิร์ตแรกของพี่เสกอีกด้วยค่ะ

ไป ก็เยอะอยู่นะคะ
เพราะว่าก็ขอบคุณแฟนคลับ
แล้วก็เจ้าภาพทุกคนนะคะ
ที่แบบว่ายังให้โอกาสพี่เสก

แต่ว่าเขาเป็นไบโพล่าหนักไปหน่อย

ก่อนหน้านี้คือจะว่าจะประกาศแบบว่าเลิกคบมันแบบถาวร

แล้วอยู่ดียังไม่ได้ประกาศก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไร
เขาก็ไม่รู้ก็แบบ เออเป็นอย่างนี้แหละ พิการ
ไม่ต้องแล้วเอาจริงไม่ต้องประกงประกาศอะไรทั้งนั้นอยู่กันไปแบบนี้แหละดีแล้ว
ช่วยกันเนอะส่วนคดีความของน้องชายนายเดชอุดมหรือว่าเดชแสงสายทัพทิม
ที่โดนจับข้อหาค้ายาไอซ์ปลายเดือนที่แล้วหลายคนน่าจะจำกันได้อยู่นะฮะ
พี่การก็อัปเดตสั้นบอกว่าประกันตัวออกมาสู้คดี
แล้วก็ปล่อยทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ
อันนี้อยู่ในชั้นประกันตัวก็สารนัดอีกทีหนึ่งวันที่สิบกว่าตุลาไม่แน่ใจสิบเท่าไหร่ค่ะ

เคก็คุยกันเกือบทุกวัน ก็คุยในไลน์ทักทายอะไรอย่างนี้
บอกว่าห้ามออกไปไหนอยู่บ้านนั่นแหละ
นั่งพูดคุยกับพี่แจ๊กกะรีนนะได้ล้วงความลับพี่การออกมาเยอะเลย
แต่ว่าเราจะบอกได้เท่าที่เราบอกได้
นะคะเออหลังใหม่เราก็ไม่บอกแล้วเก็บไว้มากันสองคนแล้วกันนะ